ส้มตำเดี๋ยวนี้มันก็ธรรมดาเกินไปแล้ว
ร้านนี้เขามีส้มตำทอดค่ะคุณค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงอยากรู้ใช่ไหมไปทานกันเลย
เพิ่มดีกรีความแซ่บนัวนะคะคุณเมนูที่เห็นเนี่ยแหละ
ร้านอาหารบ้านตาสืบถนนสิงห์บุรีอ่างทอง
อยู่ในย่านตาซื่อเอ่อย่านซื่อนะคะ

ซึ่งเราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปชิมกันดู
เพราะว่าส้มตำทอดของร้านนี้
มีสูตรเด็ดที่ทำให้เส้นมะละกอของเขามีรสชาติที่มันอร่อย

มันแบบมันเข้ากันอะ
คือบางที่เนี่ยก็เคยทำนะไอ้ส้มตำทอดแบบนี้มันจะอมน้ำ

แล้วรสชาติของมะละกอทอดมันจะไม่ซึมเนื้อเข้าไปใช่ไหม

แล้วที่สำคัญคือเส้นมะละกอทอดมันเหลืองกรอบ
ลูกค้ามาสั่งก็เลยนำมะละกอเนี่ยทอดวางลงไปในจานแล้วก็ตามด้วยน้ำยำสูตรเฉพาะที่รสชาติจัดจ้านสถานปาก
กับกุ้งแห้งตัวโตถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วก็
โรยตามลงไปพร้อมกับมะเขือเทศแล้วก็ผักเครื่องเคียงน่าจะถูกอกถูกใจสายส้มตำเขาล่ะ
ระหว่างรอก็สามารถสั่งหมูสะเต๊ะนมสดมารับประทานก่อนก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าหมูสะเต๊ะที่นี่อร่อยนุ่มแบบลงตัว
ส้มตำธรรมดาก็มีเหมือนกันนะคะ
นอกจากส้มตำทอดแล้วที่ร้านยังมีเมนูแซ่บอื่นอีก
เยอะแยะมากมายให้ไปลิ้มลองความอร่อยกัน
ใครอยากจะไปหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
นี่เลยเปิดอยู่ริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา
เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงไปจนถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
ก็สำหรับเมนูที่เราแนะนำนั่นแหละฮะก็คือส้มตำทอดนะ
แต่ว่าถ้าทานให้มันคู่เคียงกันในร้านนี้ที่เขาแนะนำก็คือหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะนมสด ครับ